ในโลกโซเทียลวันนี้นะคะมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งกันเยอะเลย
ผู้ชายคนนึงเขากำลังซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ริมทาง
แล้วเขาก็หันไปเห็นคือได้ยินเสียงรถเก่งพุ่งมา
แล้วก็มีเด็กยืนอยู่สองคนคือเขาพุ่งไปแบบคว้าตัวเด็ก

ปรากฏว่าเราก็ไปตรวจสอบนะคะว่าภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหน
สุดท้ายแล้วไม่ใช่ที่เมืองไทยนะคะที่อินโดนีเซีย
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ตาย ค่ะ วินาทีชีวิตจริงๆ อะ ค่ะ นิดเดียวจริงๆ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาแชร์คลิปคลิปนี้นะคะ
เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม

คือพอยิ่งเห็นใกล้มันยิ่งแบบเฉียดฉิวนะ
เขาหันหลังอยู่นะแต่ว่าเขาเหมือนกับ
ได้ยินแล้วก็หันไปเห็นพอดีมีรถเก๋งพุ่งมา

ทำให้ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจพุ่งไป

คือเหมือนกับเนี่ยม้วนตัวออก มาเลยเนี่ยค่ะ รวบ

เด็กสองคนนี้รอดการถูกรถชนอย่างหวุดหวิดนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบว่า
เอ๊ะ คลิปคลิปนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนนะ
เพราะว่าคนก็โพสต์กันเยอะแชร์กันเยอะนะคะ
ปรากฏว่าคลิปนี้นะคะอยู่ที่อินโดนีเซียชาวจังหวัดจัมบีนะคะ
คนจำนวนมากก็ไปยกย่องในความกล้าหารของผู้ชายคนนี้
มีปฏิพันธ์ไหวพลิบดีนะตัดสินใจแบบรวดเร็วมาก
จนทำให้เด็กทั้งสองคนรอดพ้นจากการถูกรถชนแบบ เสี้ยววินาทีจริงๆค่ะอืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นสัญชาติยานก็ว่าได้นะคะ